นี้ค่ะแบบว่าเขาต้องบอกว่าหนุ่มใจสู้
พอฝึกรอดอเสร็จปุ๊บก็ไปทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งมันตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ไปดูค่ะว่าเขามากับสิ่งนี้ที่มันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงไปดูค่ะ
ม ครับ ครับ แล้วมึงแต่งหน้าทำไมน่ะ

ครับ โอ้โห ตรง ยกครับ
ถ้าแต่งตัวแบบนี้ไปเรียนรอดอก่อนได้ไหม

เออก็คือพอไปเรียนชดเชย หรือชดเชยครับ

ไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดแต่ว่าก็คือน่าจะแต่งหน้ามาบนรถนั่นแหละ

เพื่อที่จะมาแสดงโขนที่ศูนย์วัฒนธรรมให้ทัน

เขาเรียกว่าตายในหน้าที่
เออแต่ก็น่ารักดีนะถือว่าเป็นเขาเรียกว่า
ถ้ามีรางวัลนักทุ่มอะไรนะทุ่มเทดีเด่นนะ

ต้องมอบให้เขาซึ่งคนนี้นะคะเขาบอกว่า

พอดีว่าเวลาเนี่ยมันไม่พอที่จะให้เปลี่ยนเสื้อผ้า
เขาก็เลยแต่งหน้าแต่งตามาแบบนี้แหละ

เลือกได้ว่าเข้มขังเมื่อเกรงใจไขว่
ชื่อว่าบาสวุฒิชัยเจ็ดนะคะ
ถ้าอยากดูอะไรดีๆก็ตามไปดูในช่องเขาได้ ค่ะ ถูกต้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดใน
ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด